คุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูภาพบรรยากาศสดๆกัน
ที่บริเวณจังหวัดน้องคาย ใช่ค่ะ ซึ่งก็มีพิธีลอยอัฐิและอังคาร
แม่น้ำโขงนะคะบริเวณพระธาตุกลางน้ำซึ่งเมื่อสักครู่เนี่ย
ตอนต้นรายการข่าวเที่ยงเนี่ยคุณพลอยสจีก็รายงานมาพิธียังไม่เริ่ม
แต่ว่าณตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมพิธีลอยอัฐิร่างคารนี่เริ่มขึ้นแล้ว
ใช่ครับตอนนี้ก็เป็นพิธีอยู่ในช่วงของพิธีสงฆ์แล้วก็เตรียมที่จะทำพิธี
เพื่อลอยอังคารต่อไปนะครับซึ่งการที่ลอยจุดนี้อย่างที่เราบอกคุณผู้ชมเอาไว้
ว่าหลวงพระคุณท่านเองเนี่ยก็มีการเขียนเอาไว้ในพิธีกรรมพินัยกรรมนะว่า
ถ้าเกิดว่าท่านไม่อยู่แล้วเนี่ยอย่าให้เอาเท่าอาทิตย์และอังคารเนี่ย
ลอยที่นี่บริเวณพระธาตุกลางน้ำที่นครพนมเพราะว่าเป็นอย่างที่บอกไปว่าเป็นแม่น้ำสายสำคัญ
แล้วก็เป็นพื้นที่ฝั่งติดกับสปลาว
ท่านเองเคยไปทุดงที่ลาวผ่านเส้นทางนี้และเมื่อท่านไม่อยู่แล้วก็อยากจะให้นำอัฐิของท่านเนี่ย
ไปลอยที่จุดนี้ ไปคืนสู่ธรรมชาติต่อไป ใช่ เป็นการตีความตามพินัยกรรมคือสิ้นเชื้อไม่เหลือเศษ
คือสิ้นทุกอย่างละทุกอย่างแล้ว
ซึ่งคำคำนี้ค่ะก็มีอยู่ในหน้าหลังของหนังสือพิมพ์
หนังสืออาจารยานุสรด้วยนะคะก็ระบุเอาไว้ว่าสิ้นเชื้อไม่เหลือเศษเนี่ย
คือสิ้นเชื้อหมายถึงกิเลสต่างหมดสิ้นไป
ไม่เหลือเชื้อที่จะทำให้เกิดอีกคำว่าไม่เหลือเศษเนี่ย
ก็คือเชื้อที่จะเกิดอีกก็หมดสิ้นไปแล้ว
ว่าเศษต่างอย่างเท่าอัฐิกระดูกก็ไม่เหลือเอาไว้ด้วย
ดังนั้นค่ะคำว่าสิ้นเชื้อไม่เหลือเศษเนี่ย
จึงไม่มีสิ่งใดเหลืออยู่คงอยู่แต่แก่น
ก็คือความดีล้วนเพื่อให้อนุชนรุ่นหลังเนี่ย
ได้รำลึกถึงต่อไปนะคะ ใช่นะฮะก็เป็นภาพบรรยากาศที่ตอนนี้นะครับ
มีลูกศิษย์ลูกหานะครับทั้งคนในพื้นที่ภาคอีสานเอง
หรือว่าคนที่ฝั่งลาวเองก็ดีก็ข้ามมาร่วมพิธีเพื่อจะกราบลา
แล้วก็ร่วมพิธีลอยอังคารแล้วก็เท่าอาถิของหลวงพระคุณ
เป็นครั้งสุดท้ายพิธีก็จะมีขบวนเรือนะครับ
ก็จะเป็นแห่เรื่องของหีบแสลดที่บรรจุเท่าอาทิตและอังคารของหลวงพระคูณมา
แล้วก็จะวนบริเวณเจดีกลางน้ำเนี่ยสามรอบ
แล้วก็จะโปรยเท่าอังคารต่างให้หมดตรงนี้เลยนะครับ
ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นพิธีแต่ว่าช่วงการซักซ้อมก่อนหน้านี้ก็มีปัญหาอยู่บ้าง
เรื่องของการสื่อสารระหว่างเรือแต่ละลำแต่ว่ามีการปรับแก้แล้ว
เพื่อให้พิธีนั้นมีความราบรื่นแล้วก็สมบูรณ์มากที่สุดนั่นเองนะครับ
ก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้าหรือว่ามีรายละเอียดอะไร
เราก็จะให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันตลอดผ่านทางไทยรัฐทีวีนะคะ
ซึ่งณตอนนี้เนี่ยคืออย่างที่บอกว่าขบวนเนี่ย
มาถึงแล้วใกล้จะถึงแล้วแล้วเดี๋ยวกำลังจะเริ่มต้นพิธีขึ้นนะคะ
ใช่ครับเนี่ยฮะก็เป็นภาพบรรยากาศนะฮะ
ตอนนี้ก็มีพระสงฆ์มีเจ้าหน้าที่ก็ไปเตรียมพื้นที่นะฮะ
ก็ต้องกันพื้นที่เอาไว้ให้รถของขบวนที่บรรจุหีบ
แตนเลสที่มีเท่าอาทิตย์หลวงพระคุณนั้นเคลื่อนเข้ามา
กันให้ประชาชนที่จะไปร่วมงานก็อยู่ที่บริเวณจุดหนึ่ง
แต่ว่าก่อนหน้านี้ก็มีการขอความร่วมมือ
ถ้าจะไปร่วมพิธีนี้ขออนุญาตให้ใส่เสื้อผ้าสีขาวสีสุภาพ
เพื่อเป็นการร่วมไว้อะไรให้กับหลวงพ่อคูณเทพเจ้าด่านขุนทศปราศแห่งที่ราบสูงของพวกเราทุกคนนั่นเอง
ใช่ ค่ะ ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยนะคะ ก็คือภาพบรรยากาศสด นะครับ
ที่บริเวณลานพิธีด้านหน้าหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำน้ำโขงเขตหนองคายนะคะ
เดี๋ยวจะมีการนำกล่องอัฐิและอังคารพระเทพวิทยาคมหลวงพ่อคูณเนี่ยวางบนแท่นสักการะก่อนที่จะนำลงเรือ
แล้วหลังจากนั้นนะคะประธานพิธีและข้าราชการชั้นผู้ใหญ่
ก็จะนำกล่องอัฐิและอังคารพระเทพวิทยาคมหลวงพ่อคูณเนี่ยนะคะ
ลงเรือนรขอที่ท่าเรือหน่วยรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำน้ำโขง
แล้วเรือนี้จะเคลื่อนไปยังสะพานมิตรภาพไทยลาวแล้วก็เลี้ยวกลับมายังบริเวณพระธาตุกลางน้ำ
หลังจากนั้นก็จะวนสามรอบ และจะมีพระสงฆ์สี่รูปสวดมาติกา
ประธานพิธีก็จะมีการโยนเหรียญเก้าเหรียญเป็นเหรียญสิบบาทนะคะ
แล้วก็ประธานพิธีก็จะลอยขันห้าจะลอยพวงมาลัยหนึ่งพวง
รวมถึงลอยอัฐิและอังคารลงในแม่น้ำโขง
จุดนั้นก็คือจุดบริเวณพระธาตุกลางน้ำ ครับ
จะมีการโปรยข้าวตอกดอกไม้
แล้วข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ก็จะโปรยข้าวตอกดอกไม้
ถวายเครื่องปัจจัยไทยธรรม พระสงฆ์อนุโมทนา
ประธานในพิธีกรวดน้ำแล้วก็จะเป็นอันเสร็จพิธีนะคะ
ตอนนี้ขบวนที่บรรทุกหีบสแตนเลสที่มีเท่าอาทิต
และอังคารของหลวงพระคุณนั้นได้เคลื่อนมาถึงบริเวณจุดนี้แล้วนะครับ
ก็มีรถโบราณเปิดประทุนคันนี้แหละ
แล้วก็มีบุษบกอยู่ที่ด้านบน
แล้วก็มีหีบสเลสอยู่ด้านในที่ห่อหุ้มด้วยผ้าจีวรพระสงฆ์
แล้วก็นำมาที่บริเวณจุดนี้เพื่อทำพิธีในการลอยเท่าอาทิตและอังคารกันต่อไป
เพิ่งมาถึงนี่เลยนะคุณผู้ชมเห็นภาพสดไปพร้อมกับเราสองคนนี้เลย
นะครับก็เป็นจุดที่จะทำพิธีณจุดนี้
ก็มีศิษยานุสิตลูกศิษย์ลูกหา
ในพื้นที่ขอนแก่นเองก็ดีหนองคายก็ดีโคราชก็ดีรวมทางภาคอีสาน
แล้วก็มีเดินทางข้ามฝั่งมาจากสปลาวก็เยอะเหมือนกัน
ด้วยความศรัทธาหลวงพระคูณเพราะว่าท่านเองเนี่ย
เคยข้ามฝั่งณจุดนี้ไปทุดงที่ฝั่งลาว
ปปักกรดอยู่ในป่าไปบินทบาทให้ชาวลาวได้ได้ใส่บาทกัน
แล้วก็ด้วยความเลื่อมใสชาวลาวเองก็เลื่อมใสท่าน
ก็เลยมาใส่บาทท่านแล้วก็ยึดหลักคำสอนของท่าน
เรื่อยมาจนถึงปัจจุบันนะครับ นะฮะ อืม
ก็คือเรือลหนึ่งหกเก้าหรือว่าเรือลาดตระเวนหนึ่งหกเก้า
ก็จะใช้ความเร็วในการเคลื่อนที่เนี่ยนะคะห้าน็อตต่อชั่วโมง
ซึ่งก็คาดว่าจะใช้ระยะเวลาประมาณสัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง
จึงจะแล้วเสร็จพิธีนะคะ
ซึ่งหลายท่านก็สงสัยเหมือนกันว่า
ทำไมหลวงพระคูณถึงไม่ให้นำร่างของท่านกลับไปที่บ้านเกิด
หลานของท่านเองคือนายประทีบลิ้มชูวงอายุหกสิบสามปี
แล้วก็นายบุญเทิดลิ้มชูวงอายุหกสิบปีเป็นครูเกษียณ
ก็มีศักดิ์เป็นหลานของหลวงพ่อคูณโดยสายเลือด
ก็บอกว่าหลักธรรมคำสอนและความสนิทชิดเชื้อที่มีในฐานะเป็นเครือญาติ
ท่านเองก็มีจุดประสงค์ของพินัยกรรมที่หลวงพระคูณนั้นประสงค์ว่า
ไม่อยากจะให้นำสังขารกลับไปที่บ้านเกิดเพราะว่าด้วยความที่คิดอยู่แล้วว่าที่บ้านเองก็ฐานะไม่ค่อยดี
ถ้านำร่างท่านไปแล้วจะทำให้คนที่บ้านญาติญาตินั้นลำบากหรือเปล่า
ก็เลยมอบร่างให้ทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นเป็นผู้ดำเนินพิธีต่างๆในครั้งนี้เพื่อไม่ให้ญาติพี่น้องนั้นต้องเดือดร้อน เมื่อท่านต้องจากไปนะครับ
คุณผู้ชมคะภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะก็มีสาธุชนศิษยานุศิษย์ทั้งหลายเนี่ยก็มาร่วมอยู่ในพิธีโดยทางวัฒนธรรมจังหวัดหนองคายเนี่ยนะคะก็
มีการขอความร่วมมือประชาชนที่จะเข้าร่วมกราบไหว้เท่าอัฐิหลวงพ่อคูณเนี่ยวันนี้ก็คือขอให้แต่งกายด้วยชุดโทนสีขาวชุดสุภาพสำรวม
หนึ่งสิ่งที่ทางวัฒนธรรมจังหวัดหนองคายเนี่ยนะคะ เน้นย้ำก็คือไม่อยากให้เข้าเข้าใกล้แท่นวางกล่องบรรจุอัฐิมากเกินไป
แล้วก็ระหว่างที่มีการประกอบพิธีเนี่ยอยากให้ประชาชนทุกคนร่วมกันอธิษฐานจิตเพื่อเป็นการน้อมส่งหลวงพ่อคูณในวาระสุดท้ายด้วยนะคะ
ใช่ครับนะฮะก็จะมีพระสงฆ์ นะฮะเดินถือสายสิญจน์นำหน้าที่โยงไปยังหีบสเลดที่บรรจุเถ้าอัฐิและอังคารของหลวงพ่อคูณนะครับ
ซึ่งนำลงมาจากรถโบราณเปิดประทุนที่มีบุษบกอยู่ด้านบนนะครับแล้วก็มีกางฉัตรเอาไว้บนเหนือหีบสแตนเลสด้วย นะครับค่ะอืม

ใช่ค่ะ ก็มีทั้งผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา รวมถึงอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ ก็จะมาร่วมในการประกอบพิธี
หลังจากนั้นก็จะมีการเคลื่อนขบวนเรือทวนน้ำไปยังสะพานมิตรภาพไทยลาวให้ประชาชนที่อยู่ริมตลิ่งอะค่ะมีโอกาสได้กราบไหว้ได้กราบลาหลวงพ่อคูณครั้งสุดท้าย

นะโดยมีทางด้านของเจ้าหน้าที่
เป็นคนแบกเข้ามานะครับ

ก็มีสื่อมวลชนเดินทางตามไปทำข่าวเยอะ

ช่วงเช้าก็มาเก็บภาพบริการรายงานสด
ให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะฮะว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง
เพราะว่ามีลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยเยอะเหลือเกินนะครับ
ที่ที่เดินทางมาร่วมพิธีในวันนี้นะครับ
ค่ะ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศสดๆ ที่เราตัดให้คุณผู้ชมได้ชมกันเลยนะคะ